มาดูกันดีกว่าพี่ยิ่งยงบอกว่าแน่ๆ
รู้แน่น ปีสี่ครับผม อันนี้ปีไหนน้อง

มามาเลือกหมวดคำถามดีกว่าเชิญครับ
เหลือหมายเลขสอง สามและสี่ครับ

กวน ฮ่องกง
ธงชาติญี่ปุ่นมีสีขาวกับแดงตอบ

ทีมคุณยิ่งยงได้หมวดธง
สลับปะกึ๋มแน่ๆครับผม

ถ้าพร้อมแล้วหกสิบวินาทีนี้เปิดศึกวันทรงตัว

ธงชาติฝรั่งเศสมีสามสีตอบ

ธงชาติฝรั่งเศสมีสีแดงขาวน้ำเงินตอบ

แหม คุณพี

อะไรจะอ่อนไหวต่อแรงโน้มถ่วงของโลกขนาดนั้นล่ะครับ
เครื่องไปซ้ายคุณพี่ก่อซ้าย
เครื่องไปขวาคุณพี่ก็ขวาสุดตัว
โอ้โหดูครับดู

น้ำลงไปอย่างไม่น่าแปลกใจอะไรเลยว้าย

ธงชาติฝรั่งเศสมีสีแดงขาวน้ำเงินตอบ

ธงชาติไทยมีทั้งหมดห้าสี ผิดมีกี่สีฮะ เอาไปสามข้อสามคะแนนจ้ะ ผิดครับ สาม ครับ
ทีมคุณยิ่งยงทำไปได้สามคะแนน
กับเวลาที่เหลือ สี่สิบ วินาที

ครับ นะฮะทำให้ได้เยอะๆลุงบอกว่าลุงไม่อยากเปียก
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ธงตราหมากรุกคนแก่ชอบเล่นตอบ

ธงชาติไทยจะอยู่บนยอดเสาตอนแปดโมงตรงเป๊ะ

ตอบ นะฮะ ผิดครับ
ธงชาติเยอรมันมีสามสีตอบ

ธงชาติเวียดนามมีดาวตอบ นามมีดาวตอบ ผิดครับ ผิดครับ ลงสวยงามมาก โอ้โหน้องการการตอบคำถามที่แน่วแน่และการทรงตัวที่
เฉียบขาดมีการเกร็งแล้วก็กัดปากเล็กน้อย

นั่นแน่นึกว่าจะทนแล้วยื้อได้นาน
สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลของตัวเองไม่ไหว
นี่ลงน้ำไปได้อย่างสวยงามค่ะให้
ทำให้ลุงยิ่งยงต้องมาลุ้นกันว่าจะเปียกหรือ
เปล่า เตรียม
วงตราหมากรุกคนแก่ชอบเล่น
นี่ตอบผิดนะฮะนี่ได้คะแนนนะครับ
ธงตาหมากรุกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเส้นชัย
ธงชาติไทยจะอยู่บนยอดเสาตอนแปดโมงตรงเป๊ะตอบว่า

ฮะ ผิดสิ
อยู่บนยอดเสาตรงเป๊ะแปดโมง เขาเพิ่ง ชักขึ้นไป เอง อ่า แปด โมงต้องอยู่อยู่ ต้องต้องอยู่

ธงชาติอิตาลีมีสัญลักษณ์เป็นรองเท้าบูท

ธงชาติเยอรมันมีสามสีตอบว่าถูก
ได้คะแนนดำแดงเหลืองนะฮะ
ได้ไปสามข้อสามคะแนนครับ
ทีมคุณยิ่งยงมีหกคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกยี่สิบเอ็ดวินาที
และนี่คือความหวังของทีมคนสุดท้ายแล้ว
ที่จะทำให้คะแนนตีตื้น ผมจะต้องได้หกคะแนนใช่ไหม

อะพร้อมนะครับ

เหลือน้อย เปิดศึกวันทรงตัว

ธงชาติฮาวายเอียนเป็นรูปพิซซ่า

ธงชาติฮ่องกงมีดอกชงโคอยู่บนธง

ธงฮ่องกงฟุตเป็นรูปเท้าเปื่อย
หมดเวลา

หมดเวลา

คุณลื่นเองฮะ ไม่ใช่หมดแล้วก็ต้องกลับขึ้นสิครับผม
หมดแล้วก็ต้องกลับขึ้นสิครับผม
ก็เขาจะกลับแล้วไงน้ำหนักตัวพี่เอนฮะ

คุณพี่ยิ่งยงครับผม
ดูอาการและท่าทางของพี่นี่
ไม่ได้กลัวว่าจะตอบถูกหรือตอบผิดเลยนะครับ
ดูพี่กลัวแค่ว่าจะตกน้ำมากกว่า
หรือว่าที่เป็นพิษสุนัขบ้ากันครับ

แต่ก็เอาเถอะอยู่จนหมดเวลาแล้วแท้ๆ
แต่แพ้น้ำหนักของตัวเองเลยต้องลงน้ำจนได้

เย็นชื่นใจสบายไหมครับพี่ยิ่งยง

เมื่อกี้พี่ยิ่งยงบอกอยากได้กี่ข้อนะ

ถ้าบอกได้ สี่ห้า ข้อไปก็ได้ไปแล้ว

ได้ คะแนนครับ ใช่ครับ ธงชาติไหนก็มีสองด้านทั้งนั้นแหละครับ

ทำไมลืมไป อเมริกา นะฮะเออนะฮะ เออ
ธงชาติฮาวายเอียนเป็นรูปพิซซ่า

ธงชาติฮ่องกงมีดอกชงโคอยู่บนธง

และธงฮ่องกงฟุตเป็นรูปเท้าเปื่อย

ไม่รู้ตอนนั้นมันสับสนหมดเลย

รวมแล้ว แปด ข้อ แปด คะแนนครับ
และในการแข่งขันรอบสองนี้นะฮะ
ทีมพี่ฮายนะทำไปได้ถึง สิบสอง คะแนน

บวกกับเกมนี้อีกแปดคะแนน

พี่ฮายนะฮะ เกมแรกทำไปได้

สิบห้า สิบห้าก็ชนะคะแนนหนึ่งสิครับ เข้ารอบ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะฮะว่า สองหมื่น บาทจะเป็น สี่หมื่น บาทหรือเปล่า